ตอบโต้มีการเข้าไปคุยเขาบอกว่าเฮ้ยมันเรื่องจริงเอ้ยไม่ใช่มันเรื่องไม่จริง

คือเขาเขาก็แกล้งผมแหละเพราะว่าเหมือน
เหมือนมันจะมีกรุ๊ปที่พวกผมจะอยู่ด้วยกันนะฮะ
แล้วก็พอมันมีข่าววันนั้นที่ผมไปสัมภาษณ์
เขาก็มาถามกันในกรุ๊ปว่าอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรก็ไปอ่านในข่าวสิอะไรอย่างเงี้ย

ผมก็เลยไม่ตอบ แต่จริงๆการที่แบบมันจะมีคนมาแซว
เพื่อนอาจจะรู้อะไรบางอย่างมาหรือเปล่า หรือว่าเราแอบ ดิวเหรอครับ

ผมไม่ค่อยรู้เรื่องว่า ว่าเขาจะ ไม่ใช่ค่ะ

เขาเป็นคนดีน่ารักแล้วก็ทำงานแบบเต็มที่

อะไรเงี้ยครับ คิดจะจีบเขาไหมคะเพราะตอนนี้เขาก็โสดแล้วเต็ม

อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้
ต้องลองเจอก่อน ยังไม่เจอเลยครับครับ ก็มีคุยบ้างครับ ก็คุยหลังจากวันนั้นนะ
แล้วพอเป็นข่าวเราได้คุยกับเขาไหมว่าเออเป็น เออเป็นข่าวกับเรานะ ก็
จริงผมก็ไปเหมือนไปขอโทษเขาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่าที่ที่ทำให้มันแบบเป็นข่าวอะไรอย่างงี้ขึ้นมา

ก็ถ้ามีพลังจิตผมก็จะรู้ไงครับว่าอนาคตครับแต่ผมมันไม่ เต๋อเต๋อคะเห็นว่าแฟนคลับโป๊ปมิวอะเขาเหมือนไปแบนเราเลยอะแก๊งเราที่แบบชมเราเยอะขนาดนั้น โดนถล่ม อ๋อครับ ก็
แต่แต่ผมก็เข้าใจเขานะครับก็เหมือน เขาก็รัก
มันผมว่า

อาจจะกลัวว่าผมจะแบบเหมือนไปทำลายทุกอย่างอะไร
ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ย
มันจะยิ่งทำให้ความรักของเรามันเปิดตัวยากขึ้นไหมคะพี่เต๋อ ความรักอะไรมันไม่ได้ มัน
ไม่ได้มีความรักอะไรเลยตอนเนี้ยครับ ไม่เนียน ครับ ก็คือจริงๆไม่ไม่ได้มีอะไร มึนๆตอบๆไป
จริงพอเพื่อนพระเอกบิ้วหนักมันรู้สึกยังไงบ้าง
มีก็เอ้ยอย่าปามปามไหมว่าอย่าบิ้วหนักเดี๋ยวคนเข้าใจผิด ผมปามตลอดแต่แก๊งนั้นมัน

ครับ เขามีเชียร์ไหมพี่เต๋อจริงๆเขามีแบบเฮ้ยน้องน่ารักนะโสดแล้วนะอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็เขาจะเน้น
แซวมากกว่าเขาไม่ได้เน้นเชียร์อะไรแล้วครับ ไม่หวั่นไหวเนาะ เหรอครับ มันก็ไม่ได้ปิดอะไรนะครับ มันก็เปิด
เปิดของมันอยู่อะครับแต่ว่ามันยัง ก็เปิดเปิดทิ้งไว้อะให้ลมเข้าอะครับ ครับ
ใช่ครับ ครับ ครับอะไรฮะ หนาวช่วงนี้
มีฝนด้วยฮะ ก็จะชื้นๆนิดนึง ครับ แล้วถ้าวันหนึ่งเขาแบบพร้อมที่จะเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมที่จะจีบเขาไหมอะ ฮะหมายถึงมิวเหรอครับ โอ้มันก็ ใช่

ตอนนี้เราพร้อมดูแลใครอะคะ ดูแลตัวเอง
ค่อยรอดเลยครับครับ ใช่

โอเคค่ะ โอเค โอเคขอบคุณค่ะพี่เต๋อ